เปิดรายการมาก็เล่นล้วงลึกไปทั้งตำนานความเก่าแก่

แต่อย่างที่บอกค่ะว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่นี่เขามีทีเด็ดให้เราได้เรียนรู้อีกเยอะแยะมากมาย

เมื่อกี้เห็นเปิดนี่เปิดเปิดแก๊สเหรอครับหรือเปิดอะไรครับ ไอ้น้ำคืออะไรครับไอ้น้ำ เปิดไอ้น้ำ เราทุกวันนี้เรา

ร้อนสม่ำเสมอเนี่ยให้มันร้อนคงที่
เราต้องเราต้องดูตรงนี้ เปิดให้มัน อ่ามันมีวาล์ว เออนี่ไงพอเปิด
เรื่อยนั่นหมายความว่าที่เราเห็นหม้อหลายหลายหม้อเนี่ยมันเป็นท่อมา
โรงงาน โรงงานก็ใช้แบบนี้ต้มลูกชิ้นก็ใช้แบบนี้ อ๋อฮะ
แต่เราก็มาปรับปรุงมา

ใช่ ครับ ครับ แล้วก็ หนึ่งคือประหยัดแก๊ส สองความร้อนสม่ำเสมอกว่า อ๋อ
คือเป็นการสร้างสร้างงานให้คนในพื้นที่
คนในพื้นที่จะส่งฟืน ฟืนที่มาเป็นวัตถุ

คือถ้าเราใช้พวกน้ำมันเตาเนี้ย

มันต้องน้ำร้อนแบบนี้น้ำเดือดอยู่ตลอดแบบนี้

การใช้ระบบไอน้ำที่สองหนุ่มกำลังพูดถึงอยู่นี้
มันคือน้ำที่ระเหยกลายเป็นไอค่ะ

มีอุณหภูมิสูงถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียส

โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหาร
ใช้ไอน้ำเป็นแหล่งพลังงานความร้อน

การทำให้อาหารสุก การลวกอาหาร
หรือการทำแห้งเพราะไอน้ำนะคะ

สามารถนำไอน้ำมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้

กับร้านก๋วยเตี๋ยวได้อาจจะเป็นการช่วยลด
ต้นทุนการผลิตไปอีกทางหนึ่งก็ได้นะคะ

เอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงจริงค่ะเพราะไม่ว่าจะลวกอะไร

เลยเข้าไปถามถ่ายให้รู้ความจริงกันไปเลย

ที่ต้องลวกแบบนี้ก็เพื่อให้วัตถุดิบทุกอย่างที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ย

แหมเคล็ดลับความอร่อยนี้ทำไม่ยาก
ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าอื่นๆเนี่ยจะนำไปใช้บ้าง

เอาละครับพร้อมที่จะทาน
เตี๋ยวเนื้อในตำนานของจังหวัดพยาวนะครับผมนี่

เป็นพริกแดงที่ใส่กับก๋วยเตี๋ยว

จะใส่ไปหมดก็ได้จะใส่ไปครึ่งหนึ่งก็ได้

คือคงใส่ไปครึ่งหนึ่งดีกว่า ครับ ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะอ่านี่คือแบบโบ
โบราณเขาทานอย่างนี้เลยใช่ไหมครับพ่อครับแล้วตัวนี้ทำจากอะไรบ้าง
จริงๆถ้าโบราณจริงๆเนี่ยมันจะเป็นพวกชาวเขาจากพะเยาเนี่ย
ครับ อือฮึ นำมาขาย เดี๋ยวนี้พวกชาวเขาเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่หมดละ
อาจจะไปทำอาชีพอื่นแต่พริกแดงยังมีคงอยู่
วัตถุดิบเนี้ยนำเข้าจากประเทศจีน พริกแดง ครับ อ้าว เหรอ โอ้
เพราะชาวเขาเขาไม่ปลูกแล้ว ไม่ปลูกแล้ว แต่เราก็ยังอยากให้ทุกคนได้ทานแบบดั้งเดิมอยู่
ครับเอาล่ะชิมกันดีกว่านะจ๊ะ
เส้นนุ่มมากเลย แล้วก็มีความหอมของกระเทียมเจียว อ่อนนะ ครับ ใช่
พริกแดงที่ใส่ไปไม่ได้เผ็ดครับแต่จะมีความหอมของพริกเพิ่มขึ้นมานะครับผม
มาดูลูกชิ้นกันบ้างอันนี้แนะนำน้ำจิ้ม ครับจิ้ม
เนื้อล้วนล้วนเลยครับอืมหอมพริกไทยหน่อยหน่อยเนอะครับ
แล้วเนื้อมันก็จะไม่ถึงกับเหนียวมาก
ให้เคี้ยวกำลังดีครับแล้วก็มีความหอมยิ่งเคี้ยวยิ่งหอมขึ้นมาเรื่อย

น้ำซุปจะแบบหวานหวานหวานหวานน้ำของเนื้อนี่แหละครับ
น้ำซุปเนี่ยมันจะมีรสชาติใกล้เคียงกับลูกชิ้น

พอทานปั๊บมันก็เลยไม่รู้สึกว่ามันรสชาติมันโดดกันมาก

สมัยก่อนถามจริงพ่อสมัยคุณอากงนะอากงใช่ไหมอากงขายเนี่ย

อย่างชามนี้พิเศษหกสิบบาท

ถ้าธรรมดาก็ห้าสิบบาทแต่อย่างถ้วยห้าสิบตังค์กับถ้วยหนึ่งบาทนี้
ก็ยังเก็บเก็บชามนั้นเก็บชามไว้อยู่
มีตัวอย่างชามด้วยว่าเขากินกันยังไง
สมัยก่อนเนี่ยคนเขาเวลาสั่งกลับบ้านเนี่ย
เขามีชื่อเรียกพิเศษเฉพาะไหมพ่อ
เส้นเปียกห่อแห้งสั่งกลับบ้าน

ห่อแห้งเพราะว่า ลูกค้าต้องการเส้นเปียกแห้ง
แห้งสมัยโบราณเนี่ยต้องใช้ตองห่อตองกล้วย

สั้นห่อแห้งเป็นเปียกห่อแห้งกลับบ้านไปทานที่บ้านนะ

ปีหนึ่งศูนย์มาถึงประมาณห้าสิบปี
สิ่งที่คุณพ่อทำไว้ให้เจริญก้าวหน้า

ระบบการทำลูกชิ้นเนี่ยจะใช้ระบบแบบใช้ท่อนเหล็กอะ ทุบให้เนื้อ ละเอียดใช้แรง คนทุบให้ละเอียด อืมใช้ แรงคนว่างั้นเถอะ อืมอืม
แต่ตอนนี้มันใช้ระบบเครื่องจักร
ก็คือพ่อวิศนุเนี่ยเอาเครื่องจักรมาทำ กับลูกชิ้นในสูตรของเตี๋ยแบบดั้งเดิมด้วย ครับใช่
สูตรสูตรของเตี่ยแต่ว่าเรามาใช้ระบบเครื่องจักร
ให้ทันสมัยขึ้นครับใช่เพราะว่าปัจจุบันเราไม่ได้ขายแค่ร้านเราร้านเดียวถูกไหม
เราก็ มีขายแฟรนไชส์ด้วย ขายแฟรนไชส์ไป ที่ไหนบ้างครับ ครับขายแฟรนไชส์ อ่า
ก็จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายทั่วภาคเหนือ
โทรมาถึงนี่หมดเลย เราก็ส่งหมดเลย วัน ครับ ครับ
วันหนึ่งทำลูกชิ้นสักกี่กิโลบอกได้ไหม?
ทำใหม่ทำสดทุกวันครับแล้วก็ส่งไปตลอดครับ
รับประกันว่าคุณภาพลูกชิ้นเนี่ยยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิม
อ๋อนี่เข้าเซเว่นแล้วเหรอ เข้าเซเว่นที่ไหน เข้าเซเว่น

เป็นลักษณะที่ก็คือคนก็ซื้อก็กลับไปต้มแล้วกิน ได้เลย อ่า ใช่ใช่

ตั้งอยู่ที่ไหนครับ ตั้งอยู่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์

ทางไปเชียงราย คือยังไงก็ต้องผ่านแหละ

ปิดสามโมงเย็น ปิดสามโมงเย็นมีวันหยุดไหมครับ

แค่หนึ่งวันเท่านั้นเองนอกนั้นถ้าใครมาพยาวก็ลองมาแวะชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าแรกของพยาวได้นะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันหมดชามแล้วเมนูต่อไปขอเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีก
เพราะเรากำลังจะไปทานข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อที่ร้านข้าวซอยป้าแสงเพียร
เจ้าดังขายดีขวัญใจคนพยาวที่มีอายุนานกว่า สี่สิบ ปี
มีเรื่องเล่าแบบนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ
สวัสดีครับคุณแม่แสงเทียนครับผมแห่งร้านข้าวซอยแสงเทียนนะครับ
ร้านข้าวซอยเก่าแก่ของพยาวแห่งนี้เปิด มากี่ปีแล้วคุณแม่ครับ ค่ะ
กว่าปีแล้วค่ะ ค่ะ สี่สิบกว่าปีแล้ว จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านข้าวซอยเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
เมื่อก่อนคุณแม่ก็มาเป็นลูกจ้างเขาก่อนค่ะ
เป็นคนพยาวโดยกำเนิดป่ะ อยู่ที่นี่เป็นกำเนิดเลย ค่ะ ค่ะ
เป็นลูกจ้างเขาก่อนค่ะเป็นลูกจ้างที่ไหน
ที่ร้านอาหารค่ะร้านอาหารที่กว้านพยาวนี่แหละค่ะ ครับผม
เป็นได้กี่ปี เป็นนานแล้วค่ะ เป็นอยู่นานเลย
เป็นอยู่นานค่ะ แล้วก็ได้แต่งงานแต่งงานก็มาเปิดร้านเองค่ะ
แล้วไปเอาสูตรข้าวซอยจากไหนล่ะ ก็ที่ร้านน่ะที่ร้านเขาขายไง
เขาขายแล้วก็ เราเป็นลูกลูกมือเขาไง อ๋อ เป็นลูกมือเขาแล้ว
เรียนรู้ไปเรื่อยเรื่อยค่ะอ่าพอแต่งงานก็เลยอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ค่ะ ค่ะก็เลยเปิดร้านเลยเป็นยังไงบ้างเปิดแรกแรก
ก็พอขายได้ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันก็ ขายได้ แล้วปัจจุบันนะ
ขาย ดี ขายดีอ้าว ขายได้ ดีค่ะ ค่ะ
ข้าวซอยของทางร้านเนี่ยนะครับมีกี่แบบกี่ชนิดครับ
มีมีข้าวซอยไก่ ข้าวซอยเนื้อ ข้าวซอยซี่โครงหมู ซอยไก่ ซอยเนื้อ
ซอยซี่โครงหมู ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อก็ได้

ค่ะมีมากมายเลยค่ะแล้ววัดความขายดีของเราเนี่ย
มันวัดจากอะไร ส่วนมากมันจะเป็นไก่อันดับหนึ่งนะคะ อ่า
ไก่เรามาก็เป็นเนื้อจ้ะต่อไปก็เป็นซี่โครงหมูอย่างเงี้ย
ว่าขายดีไก่เนี่ยใช้วันวันหนึ่งกี่กิโล

ช่วงหน้ากลับมาชิมกันต่อว่าข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อแบบพะเยา